คุณผู้ชมคะเห็นหน้าดิฉันมาค่ะเรามาขนลุกกันต่อเลยนะคะ

คนลุกกันต่อเลยผู้หญิงคนนึงค่ะซื้อเตียงมายังไม่ถึงเดือนเลยนะ
ตั้งใจว่าจะเอามานอนสบายนุ่มใช่ไหมยามกลาง
มันคือยามแห่งความสุขปรากฏว่านอนไม่ได้เลยนะคะ
คันไปหมดทั้งตัวแล้วพอดูตามขอบเตียงคุณผู้ชม
โอ้โห ขนเนี่ยลุกตั้งแต่แบบแขนยันขาแล้วคุณดูสิ

คุณเห็นไหมไม่ใช่เชื้อราคุณเพราะมันเดินได้แล้วมันมีชีวิต

มันเป็นแมลงตัวเล็กยั้วเยี้ยเป็นล้านตัวอยู่

เนี่ยค่ะเขาบอกว่าเป็นฝูงแมลงตัวน้อยนับล้านตัวนะคะ

บอกเพิ่งซื้อเตียงมาได้แค่เดือนเดียว

ที่เข้ามาดูคลิปนะทุกคนบอกว่าตัวไรฝุ่นแน่เลย

ที่ชอบกินเลือดคนที่ชอบอยู่ตามเครื่องนอน

ไปหาหมอหมอสรุปมาให้ว่าไอ้เจ้าตัวเล็กยัวเยียยัวเย

มันคือตัวเรนค่ะหลายคน
ไม่ใช่เรย์ที่เป็นนักร้องนะไม่ต้องนึกภาพเขา
ตัวเรนเนี่ยเป็นญาติกันเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกันกับ

อืม หมอบอกว่าสัตว์จำพวกนี้เนี่ยนะคะ ค่ะ
มันจะอยู่ในพื้นที่สกปรกอับชื้น
คอยกินเศษรังแคเศษผิวหนังมนุษย์เป็นอาหารค่ะ
ปกติไม่ได้เป็นอันตรายต่อร่างกายมนุษย์หรอก

ซึ่งปกติในบ้านมันจะมีตัวเรียนแฝงอยู่แล้วบ้านทุกคน
เออมีอยู่แล้วแต่ว่ามันจะเล็กมากจนมองไม่เห็น
แต่ว่าในคลิปนี้มันคงเยอะมากจริงค่ะ
เพราะมันรวมกลุ่มจนมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า
คือไอ้พวกนี้ถ้ามันเยอะมากขนาดนี้เนี่ยมันอาจจะก่อให้เกิดภูมิแพ้

และใครที่ภูมิคุ้มกันต่ำเด็กเล็กคนป่วย
ถึงขั้นปอดติดเชื้อได้เลยนะคะ
คุณต้องคอยหมั่นซักผ้าห่มผ้าปูที่นอนบ่อยนะ
กำจัดความสกปรกออกจากห้องเนี่ย
ซึ่งเธอบอกว่าเธอไปหาหมอเรียบร้อยกินยงกินยาเรียบร้อยแล้ว
ล่าสุดทางบริษัทที่เธอไปซื้อเตียงมา
ก็บอกว่ายินยอมที่จะรับผิดชอบเรื่องของค่าเตียง

เดี๋ยววันนี้บริษัทกำจัดแมลงจะเข้ามาจัดการที่ห้องนี้ด้วย